ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้ไปติดตามดูบรรยากาศตามแผงขายหนังสือทั่วประเทศนะคะ
พบว่าประชาชนให้ความสนใจในการจับจองเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพลเป็นอย่างมาก
แผงนั้นขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่กี่นาที
จังหวัดที่อยู่ห่างไกลหนังสือพิมพ์ไปล่าช้าประชาชนก็สั่งจองเอาไว้นะคะ
ไปดูบรรยากาศที่สุพรรณบุรีกันก่อนค่ะ
ประชาชนก็ทยอยไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษกันอย่างคึกคัก
ส่วนใหญ่จะสั่งจองล่วงหน้าเพราะเกรงจะซื้อไม่ทันค่ะ
แล้วก็จะเดินทางไปรับในช่วงสาย
ขณะที่บางคนไปเลือกซื้อหน้าร้านเพื่อเก็บเป็นที่ระลึก
โดยเจ้าของร้านบอกว่าปกติรับหนังสือพิมพ์ไปขายเพียง สามสิบถึงสี่สิบ ฉบับต่อวันเท่านั้น
แต่วันนี้เพิ่มเป็นจำนวนกว่า ห้าร้อย ฉบับ และขายหมดในเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ
ส่วนที่ตลาดเทศบาลเมืองสระบุรีประชาชนแห่ซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษกันจนหมดค่ะ
นายอาจินธินพงศ์อายุ แปดสิบ ปีบอกว่ารับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมากว่า ห้าสิบ ปี
รู้สึกดีใจที่จัดทำฉบับพิเศษเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้า
จึงสั่งซื้อเอาไว้สิบเล่มเพื่อนำไปอ่านและเก็บเป็นที่ระลึกให้ลูกหลานได้ดูค่ะ
ที่จังหวัดนนทบุรีตามแผงขายหนังสือต่างก็พบว่า
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษขายจนหมดในเวลาไม่กี่นาทีนะคะ
บางคนนั้นบอกว่าเดินทางไปรอตั้งแต่เวลาหนึ่งนาฬิกา
แต่ทางร้านก็ไม่สามารถขายให้กับทุกคนได้
เนื่องจากรับหนังสือพิมพ์มาแค่ห้าร้อยฉบับ
แต่ว่ามียอดจองล่วงหน้าเป็นจำนวนมาก
ขณะที่บริเวณร้านจำหน่ายหนังสือพิมพ์ภายในตัวเมืองอ่างทองบรรยากาศคึกคักค่ะ
ส่วนใหญ่สั่งซื้อคนละ สองถึงสาม ฉบับเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เมื่อทราบว่าราคาขายสิบบาทเท่าเดิมก็ซื้อเพิ่มทันที

เหลือเพียงของลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้าไว้เท่านั้นนะคะ

ยอดสั่งจองหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบ
ทำให้รถขนส่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดินทางถึงเชียงใหม่ล่าช้ากว่าเดิม

ทำให้มีประชาชนมารอซื้อเป็นจำนวนมาก
รวมถึงสั่งจองไว้ล่วงหน้าด้วย
เช่นเดียวกับร้านเหรียญทองพาณิชย์ในตัวเมืองพยาว
ประชาชนไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษกันอย่างต่อเนื่อง

ลูกค้าจึงสั่งจองโดยชำระเงินไว้ล่วงหน้าเลยค่ะ
ครับมีคุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาทั้งผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับ

อยากจะให้พิมพ์สักสามสิบล้านฉบับไปเลย

ล้านคนจะได้อย่างเพียงพอเพราะบางพื้นที่เนี่ยไปรอก็หมดแล้วเหมือนกันนะฮะ

ทางผู้ใหญ่อาจจะมีการพิจารณาต่อไปนะครับ